พูดถึงทางโค้งไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็อันตรายที่ลำปางอันตรายที่สุรินทร์มันก็ต้องอันตรายเช่นเดียวกัน ผู้ชายคนหนึ่งค่ะรีบกลับบ้านมากเลยนะคะขับรถกระบะมามาด้วยความเร็วสูงค่ะทางโค้งเขาเขียนบอกโค้งอันตรายทำยังไงคะตรงไป แหกโค้งเลย แต่ว่าปาฏิหาริย์ค่ะคนขับรถไม่ตายยืนรออืม อา นั่นสิ ให้การกับตำรวจแต่นี่คือสิ่งที่เขาโชว์ฮะ
หลักกิโลเมตรขาดเลยหักเป็นสองท่อนแบบเนี้ยคิดดูแรงแค่ไหนอะ ไม่ตายไม่ตายยืน เออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเขายืนรอให้กันกับตำรวจเนี่ยนะคะ โอ้มันแรงมากแต่ไม่ตาย แขวนพระอะไรฮะ
อ้าวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายจอมพระเมืองลีง
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบสี่
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเกิดอุบัติเหตุมาจัดการหน่อย
ไปเลยค่ะไปเจอรถกระบะตกอยู่ข้างทางชนต้นขี้เหล็ก
สภาพพังยับเยินนายชนะทิพย์ธานีภูลเป็นคนขับ
ยืนรอให้การกับตำรวจ นายธนาทิพย์คนขับเล่าว่าเขาเนี่ย
มีอาชีพรับเหมาติดผ้าม่านในตัวเมืองสุรินทร์
ระหว่างขับรถจะกลับบ้านที่อำเภอชุมพลบุรี
ช่วงนั้นมันเป็นทางโค้งประกอบกับตัวเองยอมรับเลย
ผมขับมาเร็วครับเพราะรีบกลับบ้าน
ก็เลยเสียหลักแหกโค้งเลย
ชนกับหลักกิโลเมตรข้างทาง

และหลังจากนั้นรถของเขาก็พุ่งลงข้างทางไปอีกนะคะ
นายชนะทิพย์บอกต่อว่า
บนคอและในรถไม่มีพระหรอกนะครับ
ไม่มีของดีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว
แต่เชื่อว่ายังดวงแข็งและยังไม่ถึงคาดไง
ก็เลยรอดมาอย่างบุดหวิดแต่
มันอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคุณนะคะ
คุณชนะทิพย์นะคะคุณต้องขับรถให้ช้าลงนะคะ

จะได้สอบปากคำคนขับอย่างละเอียดอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาดูหลักกิโลเมตรหน่อยที่มันพังเนี่ยนะคะเจรจาค่าเสียหายต่อไปค่ะ